ลุ้นกันได้ยาวๆกับมวยไทย ห้า ยก

ปะทะเอกอำนวยชอโชคอำนวย
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด
เต็มอิ่มจุใจกับมวยไทย ห้า ยกชกเต็มแม็กซ์
ถ่ายทอดสดจากสนามแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง